คุณผู้ชมคะที่เรารับปากคุณผู้ชมเอาไว้
เราจะตามให้ต่อเรื่องของบังซาที่มีการติด
บังซาเป็นกู้ภัยร่มกระตันยูติดโควิดสิบเก้า
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามบุษราคำ
ระหว่างการรักษาตัวก็เป็นจิตอาสา

ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กสดผ่านเฟซบุ๊ก
บอกเล่าถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสะอาดในห้องน้ำ
เรื่องของผู้เสียชีวิตจำนวนมาก
จากโรงพยาบาลสนามบุษราคำแล้วก็การบริหารจัดการอาจจะมีปัญหา
กลายเป็นว่าบังซาถูกเชิญออกจากโรงพยาบาล
ทีนี้เดี๋ยวเรามาค่อยไล่เรียงดูกันหน่อย

ที่โรงพยาบาลสนามบุษราคำแห่งนี้

ที่บอกว่าในห้องน้ำเขาจะแบ่งโซนกันนะเนาะ

แล้วมันก็มีปัญหาเรื่องของความสะอาด
คือถ้าไม่ได้โพสต์ก็ไม่มีคนทำความสะอาดให้

ทีมข่าวของเราไปดูให้ค่ะ
ว่าถ้าบังซาไม่โพสต์เนี่ย

คือบังซาโพสต์ก่อนหน้านี้คือมันมีอุจจาระ

ถามว่าวันนี้พอบังซาออกไปแล้วมันเป็นยังไง
วันนี้ภาพก็เป็นแบบนี้คือมันก็สะอาดขึ้นนะคะ

อันนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยมีข้อมูลจากผู้ที่เขาอยู่ในนั้นนะ

แต่ปัญหาที่เขาสะท้อนออกมาเนี่ย

เขาสะท้อนปัญหาบอกว่าอันดับแรกเลย
บุคลากรที่จะช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลสนามแห่งนี้

แล้วบุคลากรไม่พอกับขนาดของโรงพยาบาลสนาม

ผู้ที่เข้ารับการรักษาตัวเขาก็ต้องช่วยเหลือกันเอง
เป็นอาสาช่วยเหลือกันเอง
ห้องนงห้องน้ำเนี่ยค่ะถามว่าเออทำไมสะอาดขึ้นเนอะ
หลังจากที่บังซามีการโพสต์แล้วก็มีการออกมาเป็นข่าวเนี่ย
เจ้าของคลิปที่อยู่ในนั้นแล้วก็เป็นแหล่งข่าวของเรา
บอกว่าพวกผมพวกเราก็ช่วยกันเองนะ

กวาดถูทำความสะอาดห้องน้ำกันเอง

เรื่องแรกนะคะก็คืออยากจะให้เจ้าของสถานที่
หรือหน่วยงานที่รับผิดชอบดูแลเรื่องนี้หน่อย
เรื่องของบุคลากรที่อาจจะไม่เพียงพอที่โรงพยาบาลสนามแห่งนี้ค่ะ
โรงพยาบาลบุษราคำเนี่ยอยู่ที่เมืองทองธานี

ผู้สูงอายุก็เยอะผู้ป่วยที่อยู่ที่นี่ก็เยอะ
แต่มุมหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าเจ้าหน้าที่น้อยจริง

เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์บุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
ตอนนี้ก็โอ้โหทำงานกันแบบแทบไม่หวัดไม่ไหวแล้ว

ยิงคำถามไปยังผู้ที่รับผิดชอบดูแลส่วนต่าง
จะเป็นระดับไหนก็แล้วแต่เนี่ยว่า ลงมาอยู่ที่นี่

จะได้เห็นว่าระบบด้านในเนี่ยมันเป็นยังไง
ระบบด้านในการดูแลผู้ป่วย
การจัดการเรื่องขยะห้องน้ำสุขอนามัยเนี่ยมันเป็นยังไง
บังซาโพสต์ไป โพสต์ไปได้สองวันอ้าว
บอก กลับบ้านเถอะแม้จะติดโควิดอยู่แต่น่าจะหายแล้วมั

มันก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะการขับเคลื่อนสิ่งต่างที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้เนี่ย
ต้องขับเคลื่อนด้วยการ ให้คนออกมาพูดออกมาบ่นออกมาว่าหรืออย่างไร

มีผู้ที่เขาระบายให้เราฟังตอนนี้บังซาไม่ได้อยู่ที่ศูนย์บุษราคำแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาบอกว่า โรงพยาบาลสนามแห่งนี้เนี่ย
มันยังมีปัญหาเรื่องการลำเลียงของใช้จากภายนอกเข้ามาด้านใน
เพื่อให้ผู้ป่วยได้กินได้ใช้ ในส่วนต่างด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ป่วยบางคนเนี่ย รอของนะรอสิ่งของจำเป็นต่างเนี่ยถึงขั้นมีอาการชักเกร็งต้องกินยาก็ไม่มียากิน
ผู้ป่วยบางคนไม่ได้อาบน้ำนานห้าวันก็มีนะ
เสื้อผ้าที่ครอบครัวส่งมาให้เนี่ยบางทีมันส่งมาแล้วแหละ

ใช่อันนี้เป็นประเด็นที่สองที่เป็นประเด็นใหญ่นะคะที่ถูกพูดถึงเยอะก็คือ
ข้าวของเครื่องใช้อาหารหรือว่าสิ่งของที่ถูกส่งไปที่นี่ค่ะ
เอามากองรวมกันแล้วก็ไม่แน่ใจว่าถึงมือผู้ป่วยโดยตรงขนาดไหนอะไรแบบนี้
กว่าจะขึ้นมาถึงตรงนี้เนี่ยเขาบอกโอ้โหบางทีเนี่ยไปกองอยู่ด้านล่างไม่มีใครเอามาให้
เดี๋ยวฟังนะครับเพราะว่าเขาอัดคลิปมาให้เราดูนะครับ
วันนี้มีอาสาเอาขึ้นมา ที่นี่ไม่มีคนเอาขึ้นมาให้นะ

มีทั้งยามีทั้งของใช้แพมเพิร์ตของใช้จำเป็น
แต่ว่าอยู่ข้างล่างนานมากบางคนรอสี่ห้าวันก็ไม่ได้
มีบางคนต้องรอยายาสำคัญยาฉีดเบาหวานความดัน
มีคนชักขาดยา เพราะว่าของอยู่ข้างล่างไม่มีคนเอาขึ้น
คือหลายคนที่อยู่ที่โรงพยาบาลบุษราคำก็เหมือนกับบังซานั่นแหละ
ทำงานเป็นจิตอาสาอยู่แล้วเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยอยู่แล้วติดโควิด
มาอยู่ตรงนี้โอ้มันอดไม่ได้ทุกผู้ชมคุณเขียนมาสอน เห็นสภาพความเป็นอยู่แล้ว
เขาก็ต้องทำงานจิตอาสาต่อทั้งที่เขาก็ติดโควิดด้วย
เขาบอกเนี่ยเอาละทุกวันนี้มันก็ยังมีปัญหานั่นแหละ
ขยะก็ยังมีอยู่ ห้องน้ำก็ยังส่งกระปรกยังส่งกลิ่นเหม็นอยู่ ค่ะ
ไม่มีจุดสำหรับผู้ป่วยผู้กักตัวใช้ตากผ้าด้วย
แล้วมีถุงขยะถุงแดงอะไรแบบเนี้ย ก็กองรออยู่นี่
แล้วตากผ้าก็ตากกันตรงนี้ ค่ะ ค่ะ โอ้โห ต้องเอามาตากหน้าห้องน้ำนั่นแหละ นะ
เอาราวเหล็กมากั้นนะเอาโครงเหล็กที่ตั้งห้องน้ำเนี่ย
หาอะไรได้ก็เอามาตั้งเนี่ยนะฮะถุงขยะอะไรพวกนี้ก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบังซานะ อาสาทุกคนที่อยู่ที่นี่บอกว่าสะเทือนใจ
เสียใจ จิตอาสาบางคนเนี่ยถึงขั้นบอกอยากจะออกจากโรงพยาบาลบุษราคำพร้อมบังซาก็มี
แต่ทุกคนก็ต้องทนอยู่ต่อหนึ่งก็คือรักษาตัวเองเพราะตัวเองก็ติดโควิด
สองก็คืออ้าวถ้าเราเลือกเดินตามบังซาไปเนี่ย แล้วคนที่อยู่ที่นี่ล่ะ
ผู้ป่วยเยอะแยะไปหมดนะฮะโดยเฉพาะคนเท่าคนแก่จะทำยังไง
ก็เลยอยากฝากบอกไปถึงผู้ที่เป็น ผู้รับผิดชอบดูแลระดับนโยบายระดับบนทั้งหลายว่า
ยังไงช่วยมาดูหน่อยเราเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำงานหน้างานจริงเนี่ยเจ้าหน้าที่ท่านก็เหนื่อยเจ้าหน้าที่ท่านก็น้อย
แต่มันก็ต้องมีการแก้ไขจัดการไม่ใช่หรือไม่อย่างนั้นจะปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไปตลอดกันหรืออย่างไร
ทีนี้ค่ะไปสอบถามผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนามบุษราคัมแห่งนี้กันดูหน่อยนะคะ ครับ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงคือบรรยากาศด้านในตอนนี้คุณผู้ชม ผู้ป่วยท่านนี้ก็จะให้ข้อมูลเหมือนกับบังซา
ว่าเริ่มมีผู้เสียชีวิตทยอยเสียชีวิตกันแต่ละวันเนี่ยจำนวนไม่น้อยเลยนะคะจำนวนไม่น้อย
แต่ผู้ป่วยที่อยู่ที่นี่เขาก็เข้าใจนะ ว่าคุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ เขาก็เต็มที่กันแล้วจริง ครับ
แต่เรื่องของการบริหารจัดการในส่วนอื่นๆเนี่ย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องมาช่วยดู ด้านในเป็นยังไงด้านในเนี่ยจะแบ่งเป็นสามอาคารนะคะสามฮอค่ะ
อาคารหนึ่งก็จะแบ่งเป็นสี่โซน อาคารหนึ่งเป็นสีเหลืองสีแดง อาคารสองสีเขียวนะคะ อาคารสามเป็นสีเขียวสีเหลือง
ส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยโคม่า
ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ในแต่ละวันนะคะที่โรงพยาบาลสนามบุษราคัมเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์เดินตรวจดูทุกโซน
คุณผู้ชมคะ บุคลากรทางการแพทย์เขาเดินตรวจดูเนี่ยตั้งแต่หกโมงเช้าถึงห้าทุ่มค่ะ หกโมงเช้าถึงห้าทุ่ม ครับโอ้โห
ถามว่ามันมีปัญหาอะไรไหม ปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการมีอะไรบ้าง
ผู้ที่เขาอยู่ในนั้นเขาบอกว่าอันดับแรกที่ขอพูดถึงก็คือ ห้องน้ำ
ห้องน้ำที่มันค่อนข้างจะสกปรก ถ้าไม่มีการทำความสะอาดเนี่ยเขากังวลว่ามันจะยิ่งกลายเป็นจุดแพร่เชื้อ เรื่องของห้องน้ำนะคะ ครับ อืม
ส่วนกระแสดราม่าอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ผู้ป่วยท่านนี้ก็ให้ข้อมูลกับเราว่าเขาก็มองว่าในส่วนของจิตอาสา เขาก็ปฏิบัติหน้าที่กันได้ดีหมดนะ
เขาช่วยแบบโอ้โหเข็นผู้ป่วยแจกอาหารแจกยาจิตอาสาที่อยู่ในนี้ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ได้ดีมากจริงๆนะคะ ครับ
ถ้าอยากให้ปรับปรุงก็คือ ถ้าอยากให้มันดีนะครับ ก็คือในเรื่องของห้องน้ำกับห้องอาบน้ำนี่แหละครับ สองส่วน
เพราะว่าถึงมันจะดีขึ้นจากวันแรกที่ผมเข้าอะแต่ว่าด้วยความที่เราอยู่อยู่ข้างนอกมาเนี่ยเราจะพบกับสภาพห้องน้ำที่มันดีกว่านี้
ก็คือถ้ามันทำให้ดีกว่านี้ได้เนี่ย มันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ป่วย เพราะว่าเราก็ทราบกันดีว่าทั้งหมดที่มาอยู่เนี่ยคือผู้ป่วยทั้งหมด
แล้วการเข้าห้องน้ำเนี่ยถ้ามันยิ่งสกปรกเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะรับเชื้ออะไรของเราออกไปอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมมองอย่างนี้นะว่า ในส่วนที่เขาทำอะมันก็เป็นในส่วนหนึ่งที่ดีนะ
ในเรื่องของจิตอาสาครับแต่ว่า ในบางเรื่องเนี่ยบางที เวลาเขาร่วมกันเป็นกลุ่มอย่างเงี้ย เขาก็จะกลายเป็นว่าเหมือนเป็นเป็น ก้อนหนึ่งที่ที่มีอำนาจต่อรองอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติแต่ผมมองว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดีที่เขามาช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการเพราะว่าด้วยบุคลากรทางการแพทย์เขาไม่พอ
อยากจะรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นอยากจะรู้ถึงแนวทางในการบริหารจัดการ
หรือว่าแก้ไขปัญหาตามเสียงสะท้อนเนี่ยค่ะ แต่ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามบุษราคัม ครับ
ท่านก็บอกว่ายังไม่สะดวก ยังไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลกับทีมข่าว
จริงเราอยากให้ท่านได้ชี้แจงเหมือนกันนะคะ
เผื่อท่านจะชี้แจงได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าตกลงแล้ว
ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรยังไงไปบ้างแล้วหรือยังนะคะ
คือต้องเรียนท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ
เราไม่ได้กำลังจะพูดถึงหรือว่าจะต่อว่า
ต่อขานเอาไว้เจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ทุกท่านนะฮะ
เพราะเข้าใจว่าท่านเนี่ยทำกันเหนื่อยแบบเหนื่อยแบบสุดแสนสาหัส
แล้วจริงกำลังเจ้าหน้าที่ก็น้อย
แต่สิ่งที่บังซาหรือว่าจิตอาสาที่อยู่ด้านในโรงพยาบาลสนามบุษราคำแห่งนี้
ท้อนออกมาเนี่ย คืออยากจะสะท้อนไปถึงระดับผู้ที่เป็นผู้ที่คุมนโยบาย
หรือว่าผู้สั่งการว่าเออด้านในมันเป็นอย่างนี้จริงนะ
ท่านจะแก้ไขเพิ่มเติมหรือจะจัดการปัญหาตรงไหนอะไรยังไงได้บ้าง
โดยเฉพาะในส่วนที่เป็นผู้ป่วยเหลืองกับแดงเนี่ย
คืออย่างเขียวเนี่ยเขายังพอช่วยกันเรื่องห้องนงห้องน้ำทำความสะอาดไหวนะ
ในส่วนที่เขาเป็นผู้ป่วยสีแดงระดับแบบโคม่าแบบนี้ค่ะเขา ก็จะอยู่กันอย่างลำบากโอ้ โห
โดยเฉพาะก่อนหน้านี้ที่มันมีประเด็นเรื่องของห้องน้ำครับ
ผู้สูงอายุเวลาไปเข้าห้องน้ำเนี่ยค่ะก็ลำบากอยู่แล้ว ใช่
เข็นก็มีน้อยก็ต้องแชร์กันแบ่งกันใช้รถเข็น
แล้วพอไปถึงในห้องน้ำแล้วมันไม่สามารถเข้าได้ด้วยซ้ำ
ผู้สูงอายุเขาก็เครียดนะคะยิ่งป่วยอยู่แล้วด้วยค่ะ

แต่ว่าการบริหารจัดการสุขอนามัยด้านใน

จะมีหน่วยไหนอะไรยังไง

สำหรับผู้ที่เขาป่วยคือเขาป่วยอะใช่ไหม ค่ะ

สภาพจิตใจมันก็ต้องดีจะได้หายป่วยเร็ว
เตียงจะได้ว่างคนอื่นป่วยจะได้เข้ามากันต่อ

ผมเชื่อว่าวันนี้บังซาน่าจะอยู่ในช่วงของการ

ยังไม่ได้ตรวจเลยว่าผมตกลงหายดีหรือยังก็ไม่รู้

แล้วก็ดูผลตรวจครั้งสุดท้ายก่อน
ออกไปจากโรงพยาบาลสนามบุษราคำเลยค่ะ
อย่างน้อยก็น่าจะสักสิบสี่วันใช่ไหม

ล่าสุด หกโมงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
อันนี้บางซาเดี๋ยวดูภาพวันนี้เลยนะครับ
ภาพของวันนี้สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
มีจิตอาสาที่เป็นกลุ่มเดียวกับบังซานะครับ
ต้องออกจากโรงพยาบาลสนามบุษราคำอีกหนึ่งคน
บอกว่าเจ้าหน้าที่มาเชิญให้ออก

คุณบาสบอกว่าผมเพิ่งเข้ามารักษาอาการโควิด
ที่บุษราคำเนี่ยเมื่อยี่สิบสองวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมานะฮะ
พอเข้าไปอยู่ในนั้นก็ไปช่วยงานทีมบังซานี่แหละ
เป็นจิตอาสาเอาป่วยก็ป่วยโควิดก็โควิด

ก็เข้าไปช่วยดูแลผู้ป่วยด้านในด้วย
บังซาเมื่อวานนี้ถูกเชิญออกจากโรงพยาบาล
วันนี้เจ้าหน้าที่มาแจ้งผมว่าให้ออกเช่นกัน

โทรมาแจ้งผมตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าอ่ายี่สิบหกนะพี่ แต่ว่าพอดีอะทางทีมพยาบาลอะกับทีมจิตอาสาเนี่ยเขา ครับ
ผมตั้งใจจะกลับวันสิ้นเดือน

แต่พอดีพอพี่บังแกมีปัญหาปุ๊บ

เพราะที่แรกเขาบอกว่าอยู่ได้เป็นจิตอาสานะครับ

แต่ว่าตอนนี้คือผลผลยังเป็นบวกอยู่หรือเปล่า

ตอนตรงนี้ไม่แน่ใจพี่ เพราะว่ามันไม่ได้สวอปอีกรอบเนี่ย คือ
เหมือนกับว่าครั้งนี้มันมันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นหรือเปล่าครับคุณ
ตามความรู้สึกผม พี่ก็น่าจะไม่รู้ว่าผมโดนคนที่สองคนต่อต่อ
มันก็น่าจะโดนอะ อ่า

ตอนนี้มีผู้ที่บริจาคสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นจำนวนมากเลยเนี่ยมาที่บุษราคำนะครับ ซึ่ง เจ้าหน้าที่ที่บุษราคำบอกว่า
ยังบริจาคได้ตลอดเวลานะครับเพราะที่นี่จำเป็นจริงต้องใช้จริงนะ
ส่วนเหตุผลอะไรต่างเนี่ยเดี๋ยวรอฟังผู้ที่เกี่ยวข้องเขาอธิบายกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะ

ค่ะ อ่า
ไปดูสถานีกลางบางซื่อหน่อยกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ ครับ
นี่ก็ลงเอาไว้นะครับ นะบอกว่ามีคนเนี่ยที่ผ่านมาประสบเหตุถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เจ้าหน้าที่พยายามไปช่วยปั๊มหัวใจนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยช่วยไม่ทันจริงๆเสียชีวิตนะครับ คือตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า อะไรหรือเปล่า
ตอนที่คนเห็นตอนแรกก็ยังไม่ค่อยกล้าเข้าไปกันนะครับ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่มาถึงพยายามช่วยปั๊มหัวใจแต่ก็ไม่ทันนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับซอยรามคำแหงยี่สิบสี่แยกสามสิบนะครับ
คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้น
ผู้ตายเนี่ยเขากำลังเดินข้ามถนนนะจะเข้าซอยจักรยานยนต์เนี่ยขี่มาอีกฝั่งหนึ่งก็มาชนนะ
ก็ล้มทั้งจักรยานยนต์แล้วก็คนที่ถูกชนสุดท้ายคนที่ถูกชนเนี่ยศีรษะไปฟาดพื้นด้วยนะ
เลือดก็ไหลนองเต็มพื้นไปหมดเจ้าหน้าที่มาถึงก็พยายามช่วยเหลือนะฮะ
ก็ช่วยไม่ทันก็เสียชีวิตนะฮะก็ต้องรอการตรวจสอบกันต่อไปว่า

จะมีถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับหลังจากนั้นจะเป็นเรื่องของการลงทะเบียนแล้วนะครับ
วันนี้ก็พบว่ามีการจัดระเบียบที่ดีขึ้น นะฮะตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจคัดกองนะครับ มีการดูเรื่องของคุณสมบัตินะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องการแอบลักลอบเข้ามาฉีดแบบผิดเงื่อนไข
นี่นะฮะ เจ้าหน้าที่ก็ บอกว่าอะประตูแรกนะกลุ่มเสี่ยงคนท้องคนน้ำหนักเกินหนึ่งร้อยกิโลกรัมเนี่ย
ต้องไปฉีดตรงมุมหนึ่งประตูนึงนะครับคือปัญหาเนี่ยวันนี้เนี่ย
วันแรกที่ ประชาชนเขาลงทะเบียนกันด้วยนะครับมันก็จะมีเรื่องของการลงทะเบียนอะไรตั้งแต่เช้าหน่อยนะครับ
ส่วนสถานีกลางบางซื่อวันนี้เนี่ยค่ายมือถือก็มาให้บริการลงทะเบียนกับประชาชนด้วย นะฮะ
นี่ครับวันนี้ลงทะเบียนกัน คือประเด็นคือค่ายมือถือที่ให้ลงทะเบียนเพื่อที่จะไปฉีดวัคซีนได้เนี่ยค่ะ
สำหรับคนที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเนี่ยนะคะ ตอนแรกเนี่ยให้ลงทะเบียน เก้าโมง แล้วเขาเปลี่ยนเป็น สิบเอ็ด โมง
แต่ปัญหาคือคนพยายามจะลงทะเบียนแล้วคุณผู้ชมก็สะท้อนปัญหาหลายท่านมากว่าลงทะเบียนยากมากจริง
พอผ่านไปสักพักนึงอ้าวเต็มแล้วแต่ละค่ายมือถือบอกว่าโคต้าเต็มหมดแล้ว
คนก็ตกใจว่าอุตส่าห์ตื่นมาแต่เช้ามารอลงทะเบียนนะคะ